เขาไลฟ์สดเขาจะบอกวิธีไอเดียต่างค่ะ
เวลาเขาทอดเนี่ยคือเขาจะไม่หมกเม็ดเลยนะ
เขาจะแชร์ว่าเขาทำยังไงทุกขั้นตอนให้คนดูเลย
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีในการกระตุ้นนะเปิดขายวันหนึ่งอบไม่กี่ชั่วโมง
สองสามชั่วโมงเฮ้ยมีบางวันหมดแล้วแล้ววันนี้เขาจะมาเผยถึงเคล็ดลับดีดี
และไอเดียที่คุณผู้ชมดูแล้วเอาไปปรับใช้ได้เผื่อจะไปลองทำอาชีพแบบเขาดู
ไปเคลียร์มาที่มาซื้อไก่ก็ยังมีเยอะนะหมูกระเทียมลูกละห้าบาท รอรับได้เลยนะ
เย็นนี้เดี๋ยวพี่ยาส่งให้นะ ห้าบาท ที่เห็นคนรุมแบบนี้เขาไม่ได้แจกฟรีแต่อย่างใดนะครับ
แต่นี่คือลูกค้าที่มารอซื้อของทอดตั้งแต่ตีห้าจนถึงรุ่งสว่าง เอาหวานใส่ถุงให้เจ๊
เจ๊จ่ายตังค์แล้ว หมูกระจกค่ะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานทอดค่ะ
วันนี้ซื้อกากหมูไปสิบถุง วันนี้แคบหมูสามโล
จากแม่ค้าไก่ทอดที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์เขามีกลมเคล็ดลับอย่างไร
ให้ลูกค้าติดอกติดใจกันยกใหญ่จนทำให้ตัวเองพลอยมีรายได้ไปด้วย
ไปคุยกับเขาเลยครับพี่ยาครับขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
เออพี่ยาครับ หมดแล้วจ้ะ เหลือหนึ่งจานเอาไปเลยยี่สิบบาทสุดท้าย
ยุ่งไงไม่มีเวลาคุยเพราะอะไรต้องรอไก่หมดก่อนนะ
ถ้าไก่ไม่หมดเนี่ยก็ไม่ได้คุยนะนี่ไก่หมดแล้วเห็นไหมคะ
พี่ยาถึงได้คุยไม่ค่อยว่างค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง
หมดหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย
ว่าแค่ขายของทอดจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
แล้วทำไมต้องเป็นไก่ทอดด้วยล่ะครับ มันไม่ยากไง
ไก่ทอดนี่คนชอบกินแล้วก็อะไรรู้ไหม
เมื่อก่อนพี่ยาขายปลาทอดแล้วทีนี้เมื่อก่อนปลามันถูกใช่ไหม
แล้วพอปลามันเริ่มขยับราคาขึ้นมาใช่ไหมเราก็ต้องคิดแล้วว่า
เอ๊ะเราจะทอดปลาอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ดีอะเนาะ
เราก็เลยเอาไก่มาลองทอดดูผลตอบรับไก่ขายดีกว่าปลา
พี่ยาก็เลยยึดอาชีพไก่ทอดสิบบาทมาตลอด
วันหนึ่งซื้อเป็นตันเฉพาะของทอดนี่วันละตันน่าจะได้
คำนวณแล้วนะที่นี่ที่เดียวเหรอขายได้วันหนึ่งสูงสุดอะนะ
เคยขายได้ถึงเจ็ดแปดหมื่นนะออนไลน์นี่ไม่รวมนะ
ถ้าออนไลน์ก็วันหนึ่งก็ได้เป็นแสนเป็นแสน
บอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้พี่ยาจะขายทั้งหน้าร้าน
และในออนไลน์แต่ไม่ว่าพื้นที่ไหน
พี่ยาเขาก็ขายราคาเท่ากันว่าแต่ทำไมพี่ยาอยู่ดีดี
ถึงเกิดไอเดียมาไลฟ์สดขายแล้วมันทำให้ยอดขายของเรา
เพิ่มขึ้นจริงจริงหรือเปล่าครับ อ๋ออยู่ดีดีมาไลฟ์สดขาย
เมื่อปีที่แล้วต้นเดือนมีนาใช่ไหมมันมีโรคระบาด
เขาไม่ให้ลูกค้าแบบเข้ามาถึงร้านนะตลาดก็มีกฎออกไม้กั้น
แล้วพี่ยาคิดว่า เอ๊ะถ้าอย่างนี้เราจะให้ลูกค้ามองเห็นของของเราได้ยังไง
พี่ยาก็เลยสร้างเพจขึ้นมาไลฟ์สด
ไฟแรงๆแล้วก็อะไรบ้างนั้นระดับที่หนึ่งนะ
เอาให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะ พันเก้าร้อย ไลฟ์สดให้ลูกค้าเห็นวิธีทอดไก่
ว่าพี่ยาเนี่ยขายสิบบาทนะแล้วก็มันมีจริงนะ
ถูกและอร่อยอะมันมีจริง พอมันเหลืองอย่างนี้ใช่ไหม
เราต้องเบาไฟเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราเปิดไฟแรงนะ
ไก่มันจะไหม้คลิปหนึ่งที่ทำให้พี่ยาคิดว่าเออ
มันน่าจะคนติดตามเยอะนะปกติแล้วมันมีอยู่แค่ร้อยกว่าคน
เวลาพี่ยาถ่ายลงดูว่าดูไก่เท่าไหร่ตอนใหม่ๆนี้มันมีแค่สิบกว่าคนเองนะ
ไม่ถึงสองเดือน มี เอฟ ซี พันกว่า เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี สามแสนกว่าคนแล้ว
นัชนกมาก่อนเพื่อนเลยนัชนกอ่าพี่ยายมาทำอะไร
มันเกี่ยวเลยนะมันเกี่ยวเลยนะที่ว่าเราไลฟ์สดขายของเนี่ย
เราเปิดเพจขึ้นมาไลฟ์ทุกวัน มันมีส่วนให้ลูกค้ามาจากทั่วทุกภาคเลยนะ
ก็เลยได้ฉายาคำว่าพี่ยาคนรุมขึ้นมา
มันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะแค่ลงทุนแค่เราพูด
อุปกรณ์ก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ข้อสำคัญที่สุดคือเสียงของเรา
ถ้าเราจะไปไลฟ์สดขายของเนี่ย ข้อสำคัญเราต้องเสียงดังฟังชัด
บดก่อนนะบดอย่างนี้นะใส่ลงไปใส่ไปเลยแพงก็ใส่
ลงทุนน้อยกว่าที่ร้านอีกนะลงทุนในออนไลน์เนี่ย
แค่เอาหน้าเราไปเนี่ยเอาของเราไปเนี่ยถ่ายทอดให้ลูกค้าดู
ว่ามันอร่อยนะ ว่ามันถูกนะ แล้วเอาความจริงใจเข้าไปอยู่ในนั้นเลย เราต้องทำอะไรออกมาจากใจทำออกมาให้มันจริงๆ เคล็ดลับง่ายๆในการทำเงินของพี่ย
คือใช้สื่อออนไลน์เป็นทางลัดประกาศให้ทุกคนได้รู้ถึงเทคนิคการทำอาหาร
พร้อมเผยความจริงใจให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริง
เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยพี่ยาให้เพิ่มยอดขายได้แล้วล่ะครับ
เราไปบอกเขาเนี่ยเขาขายได้จริงแล้วเขาทำได้จริง
เขาก็ดีใจผลตอบรับกลับมา เราก็ดีใจที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น

โอ้โหคนเยอะขนาดนี้ไม่แปลกใจครับเพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดถึงแปดหมื่นบาทต่อวันนะ
ถ้าช่วงพีคๆเนี่ย เยอะมากคือตอนนี้ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วก็ได้
แต่พี่ยาเขามีหน้าร้านเพราะว่าจริงยอดเข้ามาจากเฟซบุ๊กนะจากการไลฟ์สด
ลูกค้าก็ตามมาค่ะตอนนี้โซเชียลมีเดียต้องเล่นว่าเป็นช่องทางการขายของเราได้หมดเลย
อย่างเนยเนี่ยเล่นทุกอย่างอ่าวัยรุ่นเล่นติ๊กต๊อกเราก็เล่น
มันเป็นการโปรโมทตัวเองและสินค้าได้ดีมากมากเลยค่ะ
เอาลองไปกันได้นะครับที่ไหนครับเขาขายอยู่ที่ตลาดดินแดง อ่าครับ
ตั้งแต่ตีห้าจนกว่าของจะหมดเอางี้ละกันผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้ว
ลองโทรไปสอบถามกันดูเพราะว่าไปจองกันก่อนจะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง